แน่นอนค่ะต้องมีการประชุมคอรมอล

เรื่องเกี่ยวกับแพ็คเกจท่องเที่ยว
มติในที่ประชุมวันนี้จะสรุปออกมาอย่างไรบ้าง
รวมถึงวันนี้ที่ทางสบคมีการแถลงไปช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา
วันนี้ถือว่าตัวเลขเป็นศูนย์ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ
รวมถึงไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
โดยแพทย์หญิงพันประพายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบ
หรือว่าสบค ก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่
แล้วก็มีคนที่หายจากการรักษาแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เนี่ย
เพิ่มขึ้นทั้งหมดหกรายไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเนี่ยนะคะ แปดสิบสี่ ราย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะอยู่ที่ห้าสิบแปดรายนั่นเองค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว
ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เริ่มที่จะดำเนินการเช็คลิสต์
รายชื่อประเทศที่เป็นคู่สัญญาจัดทำข้อตกลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
จะต้องมีแผนรับมือถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาว่าเอ๊ะจะหยุดยั้งยังไงนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเอาจริงนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในจีนก็ถือว่าดีขึ้น
แล้วทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอีกรอบหนึ่งของจีนเนี่ย
เราก็อาจจะต้องชะลออาจจะต้องหยุดพักไว้ก่อนทีเนี้ยมันก็เลยต้องมาลองดูว่าเอ๊ะ
ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเราจะรับมือยังไง
เบื้องต้นเขาก็เลยจะกำหนดว่าจะต้องเป็นกลุ่มนักธุรกิจ ช่างเทคนิคต่าง
ที่จะมาดูแลเครื่องจักรต่างก่อน แต่ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวว่าไม่ใช่แค่นักธุรกิจอย่างเดียวไง
จะมีคนที่มารักษาพยาบาลในไทยด้วยจะมีนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ใช่มาถึงแล้วปุ๊บจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ
แต่เขาก็จะต้องมีการกำหนดจุดในการไปเที่ยวแต่ละที่
รวมถึงต้องมีแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามตัวได้ตลอดระยะเวลา
แต่เรื่องตรงนี้ทางกระทรวงต่างเขาก็ต้องไปวางแผนแล้วก็สรุปออกมาอีกทีนึง
สรุปแล้วจะเป็นกลุ่มไหนกันแน่แต่พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
มันก็เลยกลายเป็นข้อกังวลไงคะเลยอาจจะยุบลงมาเหลือแค่กลุ่มนักธุรกิจก่อน
ส่วนเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็จะมีการเสนอเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกร
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
กลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็กลุ่มที่เช่าที่ดินทำการเกษตร
ถ้าเกิดการประชุมคอรมอเห็นชอบเนี่ยนะคะทางกระทรวงเกษตรก็จะเร่งส่งชื่อ
ธกสให้จ่ายเงินให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็จะมีการเสนอมาตรการต่างๆ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย สาม แพ็กเกจ คุณผู้ชม สาม แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเที่ยว
ปันสุข มีเราไปเที่ยวกัน แล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งก็เป็นแพ็กเกจกำลังใจ วงเงินเนี่ยนะคะ
สองหมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อที่จะกระตุ้นให้คนไทยเนี่ย
ออกเดินทางท่องเที่ยวในประเทศช่วงสี่เดือนนี้
สี่เดือนที่ว่าก็คือจะเริ่มตั้งแต่กรกฎาไปจนถึงตุลาคม
รวมถึงวันนี้เนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดคุยกันเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่นายกเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะเร่งช่วยเหลือคนไทยในอียิปต์ด้วย
เพราะว่าก็ติดตามสถานการณ์คนไทยที่อยู่ในอียิปต์ตลอดเวลานะคะ
รัฐบาลเองเนี่ยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ให้การช่วยเหลือ เพราะว่ามีคนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศอียิปต์ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน
ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรัฐบาลเองเขาก็มีการที่จะจัดเที่ยวบิน
เพื่อรับคนไทยในอียิปต์กลับประเทศแล้วสองเที่ยวบิน
พฤษภากับเก้ามิถุนาที่ผ่านมารวมแล้วสี่ร้อยสิบคน
ดังนั้นตอนนี้ก็มีคนไทยในอียิปต์ที่ลงทะเบียนจะเดินทางกลับไทยอีกหกร้อยเก้าสิบคน
จากจำนวนคนไทย สี่พัน กว่าคน
ทีนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยในอียิปต์กำลังสำรวจคนไทย
แสดงความประสงค์จะกลับไทยเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะคะ